ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมค่ะดิฉันคงไม่ต้องไปเต้นแบบน้องเขานะคะ
แต่ว่าไปเช็คราคาสินค้ากับดิฉันดีกว่าค่ะไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ
หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
มาดูราคาของเห็ดกันบ้างวันนี้เห็ดฟางอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะเห็ดหูหนูห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนเห็ดเข็มทองวันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ